คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มีความคืบหน้าค่ะ
ควบคุมตัวคนร้ายเอาไว้ได้แล้วนะคะ
จากเหตุการณ์ที่คนร้ายขโมยรถกระบะไป
แล้วก็ไล่เด็กอนุบาลให้ลงมานั่งหน้าร้าน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศรีสะเกดนะคะ
ช่วงเย็นวันที่หกมิถุนายน
เขาขับรถกระบะก็ของผู้ปกครองนี่แหละกลับมาจากโรงเรียน
แล้วก็ไปแวะร้านอุปกรณ์เครื่องเขียนครับแต่ว่าในรถเนี่ยมีน้องนั่งมาด้วย
มีน้องชายสองขวบน้องสาวสี่ขวบเป็นเด็กอนุบาลนะคะนั่งมาด้วยในรถ
พอจอดรถหน้าร้านขายเครื่องเขียนเขาก็ลงจากรถไปโดยที่ไม่ได้ดับเครื่อง
สตาร์ทเครื่องอยู่แล้วกุญแจก็ยังเสียบอยู่
ก็ความจริงแล้วอายุยังไม่ถึงหรอกทำใบขับขี่ไม่ได้
ใช่ค่ะเอารถของพ่อมาก็มากับเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนนั่งข้างหน้าด้วยกัน
แล้วก็มีมีเด็กอีกคนนึงนั่งตักเพื่อนค่ะมากันห้าคนสองคนในรถอะห้าคนทั้งหมด
ตอนที่ลงไปก็ลงกับเพื่อนแล้วก็คนที่นั่งตักเพื่อน

ทีนี้ค่ะคนร้ายนั่งอยู่ตรงนั้นพอดี
เดินมาด้อมด้อมมองมองที่รถก่อน ครับ
แล้วเห็นว่ามีเด็กอนุบาลนั่งกันอยู่แค่สองคนอะ อ่า
ไล่เด็กลงจากรถบอกว่าถ้าไม่ลงเดี๋ยวจะจับไปด้วยนะ
เด็กสองคนก็กลัวก็ลงมาไปนั่งรอพี่อยู่หน้าร้านขายเครื่องเขียนอย่างนี้ค่ะ

ออกมาปุ๊บอ้าวรถไม่อยู่น้องนั่งรอกันอยู่แบบนี้
น้องก็บอกว่าอ๋อมีคนร้ายมาคนเดียวเลยผู้ชาย
ใส่เสื้อสีดำกางเกงสีดำ

มาขู่น้องว่าถ้าไม่ลงจากรถเนี่ยเดี๋ยวจับไปด้วย
ก็เลยมานั่งรอพี่อยู่หน้าร้านน้องบอกแบบนี้
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขับรถกระบะหนีไปเลย
ค่ะ คือเรื่องนี้นะคะมีความคืบหน้า
เพราะว่าไอ้คนร้ายที่ขโมยรถกระบะไปเนี่ย
ขับรถกระบะไปแล้วไปชนกับรถแท็กซี่
ไปชนกับรถแท็กซี่เมื่อช่วงค่ำประมาณสักสามทุ่มกว่า
มิถุนายนค่ะไปชนกับรถแท็กซี่ในกรุงเทพนะ
พื้นที่สอนอพหลโยธินนะคะ
ขโมยรถไปตอนเย็นเย็นวันที่หกมิถุนาจากศรีสะเกด
ใช่ค่ะมาชนกับรถแท็กซี่ประมาณสามทุ่มสี่สิบที่กรุงเทพ
พื้นที่สอนอพหนโยธิน โอ้โหขับมาเรื่อยอะ
คนขับรถแท็กซี่บอกว่าคนขับรถกระบะคันนี้ดูมีพิรุษ
ดูเมาเลยนะพอชนเขาแล้วเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่อง
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันสอนอพหนโยธินก็แล้วกัน
ก็เลยขอใบขับขี่ขอทะเบียนรถเอาไว้
แต่คนขับแท็กซี่ไอ้คนขับเนี่ยคนขับกระบะที่เป็นขโมยเนี่ยบอกว่าไม่มีไม่มีใบขับขี่
แต่ว่าเขาให้บัตรประชาชนไว้นะคะ ให้บัตรประชาชนกับทะเบียนรถเอาไว้กับคนขับแท็กซี่นะคะ อ๋อเหรอฮะ
แต่ว่าหนีไปไม่ยอมไปสอนอกับคนขับรถแท็กซี่ไม่ยอมไปเจอ
ก็เลยมีหลักฐานเนี่ยค่ะสุดท้ายเนี่ยตำรวจบอกว่าไปสกัดจับได้
ที่หัวหินวันนี้ จากที่ชนแท็กซี่ในกรุงเทพแล้วหนีไป
ไปจับได้สพหัวหินประจวบคิริขันวันนี้เลยค่ะ
โอ้โหไปหลายที่เลยนะจากศรีสะเกดมากรุงเทพไปหัวหินนะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราเกาะติดเรื่องนี้นะคะ
วันนี้ก็เลยไปที่บ้านของผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่ง
อยู่ที่ตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสเกต
เจ้าของรถก็คือนางจินตนาพึ่งพักค่ะ
บอกว่าตอนแรกเนี่ยที่รถหายก็หมดหวังไปแล้ว
พอมารู้ว่าเจอคนร้ายแล้วที่เจอคนร้ายก็เพราะว่าคนร้ายขับกระบะของเธอ
ชนกับแท็กซี่ที่กรุงเทพจนทำให้รู้ตัวคนร้ายตอนนี้ก็เริ่มมีความหวังมากขึ้น
ก็รู้ข่าวว่าเจอคนร้ายแล้วจับได้แล้วที่สพหัวหินเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ดีใจมากนะคะก็มีความหวังว่าจะได้รถกลับคืนมา คุยกันก็แม่ก็ว่า ได้ไม่ได้หรือเป็นยังไงห้าสิบห้าสิบก็นึกในใจว่าโอ๊ย แล้วแต่เวรแต่กรรมเด้อแล้วแต่บุญทำมา
ก็ทำใจไประดับหนึ่งนะ แต่มาได้ยินข่าวว่า เจ้าหน้าที่จับได้แล้วก็อุ้ยดีใจ
รู้สึกดีใจมากที่ หน่วยงานทุกหน่วยที่ช่วยกัน
แม่ขอขอบคุณหน่วยงานช่องไทยรัฐทีวีแล้วก็ตำรวจศรีสะเกษ
ตำรวจหัวหินแล้วก็ตำรวจพระหลโยธินแม่รู้สึกดีใจมาก
พูดอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้มันรู้สึกดีใจค่ะขอขอบคุณทุกหน่วยงานค่ะ
ส่วนน้องวัยสิบเจ็ดที่เป็นคนขับรถกระบะในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ยังคงรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอบอกว่ายอมรับผิดทุกอย่าง
คือแน่นอนอายุสิบเจ็ดก็คือยังไม่มีใบขับขี่ยังไม่สามารถขับรถได้
แล้วก็รถมาถูกขโมยอีกเธอเองรู้สึกผิดไงฮะ
ก็ยอมรับว่ามันเป็นความประมาทของเธอเองล้วน
ตอนนี้พอตำรวจบอกว่าเจอรถแล้วเจอคนร้ายแล้วดีใจมาก
เหตุการณ์นี้จะเป็นบทเรียนไปตลอดชีวิตค่ะ
ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะก็เลยรีบคุยกับแม่เป็นการส่วนตัวว่า
แม่เราได้ทราบข่าวแล้วนะว่าสพเมืองแจ้งมาแล้วว่า
รถเราเจอแล้วแล้วก็ได้ผู้ต้องหาได้รถคือล็อกไว้แล้วที่สพหัวหินค่ะ
เป็นบทเรียนราคาแพงคือครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ต้องมาสูญเสียอะไรมีค่ามาก
ก็นับเป็นครอบครัวสมาชิกเดียวกัน
คือกว่าจะได้มามันพ่อแม่ลำบากแค่ไหน
กว่าจะได้มาเป็นทรัพย์สิน
เกิดจากเราที่เป็นความประมาทหนูรู้สึกผิดค่ะที่หนูประมาทจริง
ไม่คิดว่ามันจะพลาดแค่เสี้ยววินาทีเดียวที่เขาเอาของเราไปได้
ความรู้สึกจริงคือหนูยอมรับผิดจริงเพราะว่าตัวเองไม่ได้เดินทางมาคนเดียว
คือมันมีอีกกี่ชีวิตชีวิตที่อยู่บนรถค่ะ
อันนี้รู้สึกผิดแล้วก็ยอมรับผิดจริงค่ะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจโทธานินอินกอง
รองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองศรีสเกตก็ได้นัดพยานที่เห็นเหตุการณ์
มาชี้รูปของคนก่อเหตุแล้วค่ะ
พยานก็ยืนยันตรงกันว่าคนนี้แหละคือคนที่ก่อเหตุ
ตำรวจรวบรวมหลักฐานทั้งหมดยื่นต่อสารอนุมัติหมายจับ
คาดว่าจะนำหมายจับไปคุมตัวคนร้ายที่สพหัวหิน
แล้วก็จะนำรถกลับมาคืนเจ้าของได้ไม่เกิน สองถึงสาม วันนี้นะคะ
เพราะว่ารายงานข่าวบอกว่าตำรวจสพหัวหิน
สกัดจับคนร้ายได้เรียบร้อยแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
และอย่างที่บอกว่าจับคนร้ายได้ก็เพราะว่าคนร้ายที่ขโมยรถกระบะไปจากศรีสะเกด
ขับรถกระบะคันที่ขโมยไปไปชนกับรถแท็กซี่
ช่วงสามทุ่มสี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะคะ
เจ้าของแท็กซี่ก็คือนายสังทองพันศรค่ะ
ก็บอกว่าตอนขับรถไปส่งผู้โดยสารมีกระบะมาชนท้ายแบบแรงมาก
ผู้โดยสารกระเด็นไปอยู่อีกฝั่งนึงอะค่ะ
หลังเกิดเหตุตัวคนขับรถแท็กซี่นายสังทองคนนี้
ก็ลงไปคุยกับคนร้ายที่ขับกระบะมาชนนะนะ
เพื่อตกลงเรื่องค่าเสียหายแต่คนร้ายพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนคนเมาอะค่ะ
แล้วก็อ้างว่ารถกระบะที่ขับมาเป็นรถของพี่สาวยืมมา
คนขับรถแท็กซี่บอกว่าคุยกันอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ
คนขับรถแท็กซี่เห็นท่าไม่ดีก็เลยบอกว่าอะไปตกลงกันที่สอนอพหลโยธินก็แล้วกัน
แล้วก็ขอบัตรประชาชนเอาไว้หน่อยได้ไหม
เพราะคนขับแท็กซี่บอกว่าเดาได้ว่าคนขับรถกระบะพูดจามีพิรุษ
รถไม่น่าจะยืมมาจากพี่สาวมันดูแปลกมากก็เลยขอบัตรประชาชน
แล้วก็ขอทะเบียนรถเอาไว้สุดท้ายได้มานะคะ
ตำรวจยังบอกเลยว่าเนี่ยโชคดีนะที่คนขับแท็กซี่ออกอุบายขอบัตรประชาชน
ขอเอกสารอะไรมาแล้วสุดท้ายพอคนขับแท็กซี่บอกว่าอะ
ไปเจอกันสอนอผนโยธินก็แล้วกัน
คนร้ายที่ขโมยกระบะไปอะมันไม่ตามไปหรอกหนีนะคะ
จังหวะนั้นน่ะหนีไปเลยอะค่ะ
ก็ขับมาดีแล้วเขาก็พุ่งมาชนผมเลยครับ
พอลงรถมาผมก็ถามเขาว่า รถคุณมีประกันไหม
แล้วใบขับขี่คุณมีไหมเขาตอบว่าไม่มีอะไรเลย
แล้วก็ถามเขาบอกว่าจะทำยังไงดี
เขา แบบเขาทำ นิ่งอะครับ
ถามอะไรหาอะไรเขาเขาก็ไม่มีเลย
ก็คุยกันนานครับจน
จะพาเขาไปสอนอครับแต่เมาร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
คิดว่าคุยไม่รู้เรื่องผมก็เลยถามเขาว่าคุณจะไปไหน คุณจะไปไหน

อืมค่ะเห็นแอบอ้างว่ารถเนี่ยเป็นรถพี่สาวด้วย
ใช่ครับเขาบอกว่ารถพี่สาว

แต่ถึงคุยกันเป็นชั่วโมงแล้วเขาก็พูดวนไปวนมา
บางทีก็บอกว่าให้ถ้าไม่มีตังค์จ่ายก็ลดไป
เราก็ คิดอีกอย่างว่าจะเอายังไงก็ได้ให้เขาไปสอนอให้ได้
ก็ไปขอบัตรประชาชนขออะไรเขาสิ่งที่ คิดว่ายังไงเรามีรูปของ รถเขาแล้วอย่างเงี้ย
ยังไงทางเจ้าหน้าที่คงตรวจสอบได้
พอเห็นว่าขับมาระหว่างทางเขาก็ขับชิ่งหนีไปเลยอะคะ
ใช่ครับขับมา ผมมาครึ่งทางพอหันไปอีกทีไม่รู้ไปไหนนะครับทั้งที่รถติดติด
อืมเนี่ยโชคดีที่ขอบัตรประชาชนเอาไว้ขอทะเบียนรถเอาไว้ด้วยนะคะ
ก็เลยรู้ว่าเป็นรถที่ขโมยมาแล้วก็รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร
นายสังทองบอกว่าดีใจกับเจ้าของรถกระบะด้วยนะคะที่จับคนร้ายได้แล้ว
รับว่าขับแท็กซี่มาสิบกว่าปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ดังนั้นนะตอนนี้รถแท็กซี่ของเขาก็ถูกชนนะคะ
แล้วก็มีประกันแค่ประกันอุบัติเหตุชั้นสามอะคนร้ายมาช่วยซ่อมรถให้ด้วยนะ
มาใช้ค่าเสียหายให้ด้วยนะครับ
ก็อยากให้เขามารับผิดชอบให้แล้วกันครับ รถแต่ละคันไม่ใช่ได้มาง่ายครับ
ก็อยากให้เขากลับมาเป็นคนดีอะครับอย่าไปทำอย่างนั้นเลย
สงสารคนที่เขาผ่อนรถอะไรมา ก็เดี๋ยวรอฟังการสอบปากคำขยายผลของตำรวจ
ว่านายคนนี้เนี่ยทำไปเพราะอะไร แต่ดูจากสภาพแล้วจะ ใช่ค่ะ
จะมีอะไรไปใช้ค่าเสียหายเขาได้หรือเปล่าเนี่ยมึงไม่รู้เลยนะนะครับ